ตกมาแต่เช้าเลยทีเดียวต้องระมัดระวังกันล่ะช่วงนี้
กรมอุตุเขาบอกว่าจะมีฝนตกต่อเนื่องแล้วก็ตกหนักหลายพื้นที่
ยังไงพกร่มเอาไว้นะคะคุณผู้ชม อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
มาเช้าหน่อยตีห้าครึ่งนิดแบบนี้จะได้ตรวจสอบข้อมูล
คุณผู้ชมก็จะได้เห็นภาพและข้อมูลที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ
อย่างเช่นนี่เลยค่ะคุณผู้ชมภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ
แล้วก็จะเห็นเลยนะคะว่าตอนนี้ใกล้กับประเทศไทย
บริเวณทะเลจีนใต้เนี่ยมีห่อมความกดอากาศต่ำ
ก็คือหย่อมความร้อนซึ่งมันก็จะก่อในทะเล
ยิ่งอยู่ในทะเลนะคะคุณผู้ชมคลื่นก็แรง
ฝนก็ตกหนักเห็นเป็นลูกแดงแบบนั้นเลย
ซึ่งมันจะเคลื่อนขึ้นไปทางเวียดนามนะคะ

ขณะเดียวกันมีห่อมความร้อนที่เวียดนามรออยู่แล้วหนึ่งก้อนเหมือนกัน
ก็เลยทำให้บริเวณดังกล่าวนี้นะคะมีฝนตกมากขึ้น
แต่ขณะเดียวกันค่ะช่วงกลางวันช่วงเช้า

ยิ่งอากาศร้อนเท่าไหร่ช่วงบ่ายค่ำเย็นดึกมาแล้วเนี่ย
ก็ยิ่งจะฝนตกมากขึ้นเท่านั้นถ้าดูจากโมเดลนี้
แล้วก็จะเห็นชัดเจนว่าช่วงของภาคกลางเนี่ยจะฝนตกเยอะ
แต่ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาดูเรื่องฝนนะคะ
ฝนวันนี้เช้าก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ
ครึ้มบางแห่งแต่ถ้าหากว่าคล้อยเที่ยงคล้อยบ่ายไปแล้ว
คุณผู้ชมจะเริ่มเห็นว่าฝนตกภาคตะวันออกภาคอีสาน
ภาคเหนือเล็กน้อยแล้วก็มีภาคใต้
ช่วงเวลาสักประมาณบ่ายสามบ่ายสี่เนี่ยค่ะ
นครศรีธรรมราชสุราธานี

จะมีฝนตกมากหน่อยกว่าพื้นที่อื่นระมัดระวังกันด้วย
ส่วนคลื่นสูงประมาณ๑เมตรถึงสองเมตร
ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
เราไปดูบรรยากาศที่เชียงใหม่กันหน่อยค่ะ
ช่วงนี้ฝนตกลงมาบรรยากาศก็ดีค่ะ
คุณผู้ชมแล้วเกิดอะไรขึ้น
นี่เลยค่ะที่อุทยานหลวงราชพฤกษ์จังหวัดเชียงใหม่
มีการเนรมิตแปลงดอกไม้เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวนะคะ
โดยนำดอกปฐุมมาหรือราชินีแห่งป่าฝน
กว่า ยี่สิบสอง สายพันธุ์หลากหลายสีสัน
ประดับแล้วก็มาปลูกในพื้นที่แห่งนี้
เรียกได้ว่ากำลังเตรียมอวดโฉมบานสะพรั่งสวยงามแล้วค่ะ
ใครที่มาเห็นก็สดชื่นนะคะ
แล้วก็เป็นการเตรียมความพร้อม
รู้สึกว่าให้มันกับผ่อนคลายค่ะช่วงโควิดมันเครียดแบบนี้
ใครได้เห็นดอกไม้ก็อาจจะสบายอกสบายใจมากขึ้น
ไปดูทุกชาวบ้านที่นครราชศรีมากันบ้างนะคะชาว
บ้านตะมนต์ทันละหลอดอำเภอพิมาย

เป็นลุ้มเป็นบ่อแตกระแหงแบบนี้
ชาวบ้านบอกว่าใครที่ขี่รถผ่านก็เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
อนให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยเหลือดูแลแก้ไขกันด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเตือนกันแบบนี้ค่ะ
นี่นะคะฝนจะตกหนักชุ่มฉ่ำหลายพื้นที่
เพราะฉะนั้นแล้วค่ะคุณผู้ชมระมัดระวังทั้งเรื่องของการเดินทางให้ดี
ใครที่อยู่พื้นที่การเกษตรทำแหล่งกักเก็บน้ำเอาไว้ใช้ด้วย

และภาคกลางหลับสบายค่ะฝนตกข้ามคืนนะคะ

เพื่อนที่ฉันมาแล้วคุณผู้ชมคงต้องไปแล้ว
มาทันเวลาพอดีนะคะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ